จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะพบกับรายการจอมคุยกับจอมขวัญนะคะ
อี พี สิบเจ็ด แล้วนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่คึกคักมากค่ะ
คักแบบคือไม่ต้องมีดิฉันก็ได้นะคะคือลุกออกไปเลยก็ได้นะคะ
เพราะเพียงคุณผู้ชม ได้ยินชื่อแขกรับเชิญเราแล้วก็นึกว่า
ปุ๊บเนี่ยนะคะดิฉันก็ไม่ต้องอยู่ในรายการแล้ว
เรากำลังจะคุยกับแขกรับเชิญซึ่งไม่แน่ใจว่าเชื้อสายอะไรนะคะ
เพราะว่าชื่อว่าครูหนุ่มนามสกุลซุมบ้าค่ะครูหนุ่มสวัสดีค่ะ

หนุ่มคนกรุงเทพครับ แต่นามสกุลคำว่าซุมบ้าเนี่ยมันมาจากเอ่อภาษาสเปน
แปลว่าให้สนุกที่สุด
จริงครูหนุ่มทำอาชีพก็คือครูสอนเต้นซุมบ้าหรือครูสอนเต้นทุกรูปแบบคะ
ถ้าเป็นตอนนี้ก็คือสอนเต้นซุมบ้าเป็นส่วนใหญ่
แต่ถ้าก่อนหน้านี้นะคือหนุ่มสอนเต้นแจ๊สสอนเต้นแอโรบิกสอนเต้นละตินอะไรอย่างเงี้ยครับ
สอนเต้นมามาก่อน แต่ทีนี้ได้มาสะดุดที่ซุมบ้าว่ามันมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในคลาส
ความสามารถเราทุกสิ่งทุกอย่างสามารถออกมาในคลาสซุมบ้าได้ก็เลยหันมาสอนซุมบ้าครับ
หนุ่มเล่าให้พี่ขวัญฟังหน่อยว่าครูหนุ่มเส้นทางการเต้นของครูหนุ่มมาจากไหนคะ
แบบคว้าดาวมาจากไหนคะถึงมาเป็นดาวเต้นขนาดนี้
จริงแล้วหนุ่มไม่รู้ตัวเองหรอกว่าว่าหนุ่มเต้นเก่งหรือตัวสอนเก่ง แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าหนุ่มได้ไปเรียนที่เยอรมันหนุ่มเข้าเรียนมหาวิทยาลัยโคโลนที่เยอรมัน
แล้วฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ยเป็นโรงเรียนสอนเต้น เราก็รู้สึกว่าเราอ่านหนังสือเริ่มไม่รู้เรื่องละเพราะว่าตาเราก็จะไม่ม องในหนังสือก็จะมองแต่ในสตูดิโอสอนเต้นสตูดิโอนั้นซึ่งมีคนเยอะแยะมากมายและ ในปีนั้นนะเจ้าของสตูดิโอนั้นได้แชมป์ยุโรปด้วยหนูก็เลยรู้สึกว่าโหค่ะ อ๋อ มันจะต้องสนุกมากถ้าเราไปอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ เริ่ม บอกที่บ้านบอกว่าหนุ่มอยากไปเรียน อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าป๊าเป็นคนเยอรมันตอนนั้นนะครับเป็นคุณพ่อคนใหม่ทีนี้เขาก็สนับสนุกหนุ่มมากเลยบอกไปเรียนให้ได้ผลที่ดีที่สุดกลับมานะ
เดี๋ยวนะคะ เอาใหม่นะเอ่อครูหนุ่มไปเรียนไปเรียนที่เยอรมนีนะคะ

แล้วคุณหนุ่มไปเรียนอะไรที่นั่นก่อน

ไปเรียนภาษาก่อนทีนี้เนี่ยขณะที่เรียนภาษาเนี่ย ก็ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยโคโลนด้วย
อ่า สอบสอบเพื่อที่จะเข้าเรียนอะไรคะนะฮะ
เอ่อมันคือแผนกเป็นแบบ medicine
อะไรอ่ะ

เดี๋ยวไปสร้างไปสร้างสะพานข้ามบ้านไปอยู่ที่สตูดิโอเต้น
คือชีวิตหนุ่มจริงๆแล้วตอนตอนแรกเนี่ยหนุ่มมีความสับสนในชีวิตมากว่า
ฉันจะทำอะไรต่อไปแต่ว่าคือสิ่งที่เรียนน่ะคือเราเป็นคนเรียนเก่ง
เราเป็นคนเรียนได้แต่เราไม่ได้ชอบไงฮะ

คือตอนนั้นที่เรียนคือเรียนเพื่อเป็นหมอเรียนไปสายหมอ

แล้วตอนนั้นที่วาดฝันไว้คือเราเข้าเรียนเมดิซีนแล้วเราจะเราจะไปทำอะไร
ก็คือตอนนั้นไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าอยากเรียนตามใจพ่อกับแม่

เผอิญเรียนเก่งก็เรียนได้ พอเรียนได้แล้วก็

แต่ก็ดีใจตรงที่ว่าที่บ้านก็สนับสนุนอยากรู้อยากเรียนเต้นก็ไป
เพราะเขารู้ว่าหนุ่มเป็นคนอยากจะทำอะไรแล้วทำจริง

แล้วคุณหนุ่มไม่เคยเต้นมาก่อนหน้าที่จะบ้านอยู่ตรงข้ามสตูดิโอเต้นเลยเหรอ?
ก็คือจะบอกว่าเคยเรียนมาก่อนไหมไม่เคยเรียนมาก่อน แต่คือสามารถเคลื่อนไหวตามได้เอาแค่นั้น
เอาใหม่งั้น step ก่อนที่จะไปเรียนที่เยอรมันแล้วเห็นว่าตรงข้ามบ้านคือสตูดิโอเต้นไม่รู้เลยเหรอคะว่าเราชอบเต้นหรือแบบเราเต้นเก่ง step เราเจ๋งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ไม่รู้หนุ่มชอบแค่ชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงแต่ไม่รู้ว่าเราเต้นเก่งไม่รู้เลย

ไอ้เต้นบนโต๊ะไม่เคยแต่เคยแต่เอาผ้าขนหนูมาพันทำเป็นผมยาว แล้วก็ร้องเพลงอะไรอย่างนั้นเคย
แต่พี่ก็เคยแต่พี่ก็เคยเออผมยาวถึงพื้นเลย บางวันก็ผมสั้นเพราะว่าใช้ผ้าเช็ดตัวบางวันก็ผมยาวเพราะว่าใช้ผ้าห่มนะคะ
แต่ว่าคือคุณหนุ่มก็คือไม่ไม่ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเราเราเรามีความชอบเรามีพรสวรรค์หรือมีความรัก นี้ ไม่

กระทั่งบ้านอยู่ตรงข้ามสตูดิโอเต้น แล้วครูในโรงเรียนนั้นได้แชมป์ยุโรป ใช่

ได้หมดทำได้หมด แล้ว
หนุ่มว่าหนุ่ม inner เยอะมากไงจนครูก็ต้องหันมามองอะว่า หนังนี้ใครอะ
ครูหันมามอง เออ อลังมาก อลังการมากแล้วเราตอนนั้นคือแบบว่าหนุ่มก็ตัวดำๆผอมๆแล้วก็เด๋อ
เป็นเหมือนกับ เป็นเอเชียคนเดียวที่นั่นไหมคะตอนนั้นคลาส ที่เราเข้าไป อ๋อมีน้อง ชายเข้าไปเรียน ด้วย
โอ้พากันไปทั้งพี่ทั้งน้อง นี่เป็นตัวแทนประเทศ เออ ใช่แล้วแบบสะใจมากเวลาเวลาเรียนก็คือแบบ
เหมือนกับว่าเรามี ธงชาติติดอยู่บนหน้าผากว่าไม่ ได้เว้ย ไม่ได้เว้ยประเทศไทยต้อง เหมือน แข่งเหมือนแข่ง
คือ พอหลังจากจบคลาสแรกหนูรู้สึกปวดคอปวดคอมากเนื่องจากแบบว่า เกร็งคออยู่ตลอดเวลาอะไร อย่างเงี้ย คอแข็ง ผงาดตลอด
แล้วเดี๋ยวนะคะคลาสแรกเท่ากับว่าเป็นคลาสแรกในชีวิตที่ไปเรียนเต้น

แล้วก็ก็คือเนื่องจากครูเนี่ยเขามีทักษะในการสอนที่ดีมาก อ่า
ในการเดินในการก้าวทำให้เราตามได้เนี่ย
หนุ่มก็เลยเริ่มชอบตั้งแต่คลาสนั้นเลย
แต่จริงๆถ้าบอกว่าวอลซ์นี่คือก็จังหวะไม่ได้เร็วไม่ได้แรงนะ

แล้วแล้วยังไงคะพอคลาสแรกได้แล้วปุ๊บ

แล้วหนุ่มก็ลงคอร์สยาวเลยเรียนปีหนึ่ง

ก็ตอนตอนนั้นความทรงจำลางเลือนมาก
เพราะรู้สึกว่าตัวเองอะเข้าหลายคลาสมากจนจำอะไรไม่ค่อยได้

ฉันจะต้องไปแบบตัวแทนประเทศไทยสุด

ซึ่งก็ก็ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
คู่เต้นของเราที่ ที่โรงเรียนน่ะ อ่า

แล้วก็มาซ้อมกันก่อนที่จะไปเรียน
ตกลงไปเรียนหรือไปแข่งคะเนี่ย มีมาซ้อมที่ บ้านก่อน เรียนก่อนเอาเรียน ก่อน

ทวนก่อนทวนก่อนทวนก่อนเพราะว่าครูจะต่อท่าใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจำไม่ได้ก็ไปเสียหน้าในคลาส
แล้วแล้ว medicine ตอนนั้นหายไปไหนคะที่เรียน medicine นะคะ

เพราะรู้สึกว่า มันไม่ใช่ละโอ้ โห
จริงป่ะคุณคุณหนุ่มแบบ คือแวบแรกเลยใช่ไหม ใช่

พอได้สัมผัสเสียงดนตรีการเคลื่อนไหวปุ๊บ

แล้วหนุ่มก็บอกที่บ้านเลยว่า หนุ่มว่าหนุ่มเรียนผิด

ที่บ้านเข้าใจมากที่บ้าน support หนุ่มมาก

ที่บ้านบอกว่า แล้วหนุ่มคิดว่าอะไรถูกสำหรับเราล่ะ
หนุ่มบอกว่าหนุ่มว่าสายศิลป์น่าจะถูกกับเรา
หนุ่มดูจากการที่เราเต้น การ ที่เราใช้ภาษาได้ดี อ๋อ
ภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันเราได้ดี
หนูรู้สึกว่ามันต้องสายสิญจน์หรือเปล่า
ตอนนั้นครูหนุ่มพูดเยอรมันคล่องแล้วไปอยู่นานแล้วหรือยัง
ไปอยู่แค่ปีเดียวแต่หนุ่มได้ภาษาค่อนข้างเยอะมาก

คือ เราก็สื่อสารได้เรารู้ว่าเขาจะบอกเราว่าต้องขยับอะไร วางอะไร เยอะมากใช่ถูกต้อง
คือหนุ่มฟังหนุ่มฟังเข้าใจหมด แต่บางที อันการการตอบออกไปเนี่ยเนื่องจากภาษามันยากมาก โอ้ยโอ้ย อ๋อ อ๋อ
เราก็ต้องคิดนิดนึงแล้วก็ตอบอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นตอนตอนแรกคุณหนุ่มก็เริ่มจากการเป็นนักเรียนอยู่หนึ่งปีพร้อม กับน้องชาย ใช่

น้องชาย หนุ่มคิดว่าน้องชายไปเพราะว่าไม่อยากให้หนุ่มไปคนเดียว

แล้วตอนนั้นก็คือเนื่องจากน้องชายหนุ่มอยู่ที่เยอรมันมาก่อนหนุ่มหลายปี
เขาก็จะได้ภาษาเยอะมาก เขาก็จะมีเพื่อน อ๋อ ไปช่วยนะ

เรียนไปจนจนถึงท้ายคอร์สเนี่ย
ก็จะมีการแข่งขัน ในคอร์สที่ เราเรียนเอ อเป็นไงล่ะ

ก็ยืนกันแบบแต่งตัวกันเต็มที่ใส่สูท
เกร็งคอ เต้นเต้นเต้นเต้น

หนุ่มได้ที่หนึ่งน้องชายหนุ่มได้ที่สอง

คือแบบ เฮ้ย

และตั้งแต่นั้นมาหนุ่มก็ได้ทุนเรียนเต้นฟรีมาตลอด

เลยนะ คะ คือที่ที่นางเวลานาง ใช่ คอหนุ่มแข็งไปหมดแล้วตอนนี้
พูดว่านางคอแข็งคอยาวนี่คือจริงนะคะ เดี๋ยวนะคะ เพราะฉะนั้นคือก็เลยเท่ากับว่าเราเราเรียนเรียนเฉพาะทางเป็นทางเต้นมาเลย

หลังมาอีกนานเลยใช่ไหมคะ หลังมาอีก นานเลย หลังมาอีกนานมาก
ซุมบ้ามันเกิดมาโดยบังเอิญมากๆ เนื่องจากคนที่เป็นครู ที่คิดค้นซุมบ้าเนี่ยเขาเป็นครูแอโรบิกมาก่อน
โอ้ยแล้วทำยังไงดีอะในรถมีแต่เพลงละตินก็เลยเอาเพลงละตินนั่นแหละ เอามาเปิดสอน
แต่เนื่องจากเพลงลาตินมันต้องมีท่าของลาตินถูกไหมฮะ
ให้นักเรียนตามได้ นักเรียนรู้สึกว่า เฮ้ย มันสนุก มันดี
มันมีจังหวะเมริงเก้มีชาชาชามีจังหวะระบำพื้นเมืองของโคลัมเบียชื่อคุมเบีย
มีระบำหน้าท้องมีสไตล์เรเกตันมีหลายอย่าง
ลูกค้าเลยบอกว่า เธอสอนแบบนี้สิ แบบนี้มันสนุกมันไม่น่าเบื่อเหมือนแอโรบิก
เขาก็เลยรู้สึกว่าฉันจะต้องทำคลาสเนี้ย
เขาก็เลยทำคลาสเนี้ยให้ดังที่ประเทศโคลอมเบียก่อนนะฮะ
เขาก็รู้สึกว่ามันดังพอละ ฉันจะไปเปิดบริษัทใหญ่ที่อเมริกาเลยละกัน
เพื่อเพื่อทำลิขสิทธิ์ทำอะไรและขายทั่วโลก
เขาก็เลยไปเปิดที่อเมริกา พอเปิดปี สองพันหนึ่ง มันบูมเลยทันทีที่อเมริกา
มันดัง ทันทีเพราะว่า ซุมบ้าเนี่ยมันมี trick อยู่สามอย่าง ค่ะ
ที่มันทำให้ดังทั่วโลกก็คือ
ไม่ใช่ตามได้แต่ว่าเต้นก็ตามได้แล้วยังไงไม่สนุกก็ไม่ได้ ต้องสนุกด้วย
มันก็เลยทำให้คนพูดต่อพูดต่อพูดต่อทั่วอเมริกา
อเมริกาดังและทางยุโรปอยากได้บ้าง
ก็ไปดังในยุโรปไปเปิดที่เยอรมันไปฝรั่งเศสหลายที่
ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยที่เยอรมันเขาเขาดังมากเพื่อนหนุ่มคนหนึ่ง
คนนี้เป็นสมาชิกแต่ว่าจะมาหาหนุ่มบ่อยๆ เขาเป็นคนอเมริกัน
มาหาหนุ่มที่ฟิตเนสเขาบอกว่าหนุ่ม you เต้นเก่งมากนะ you สอนเก่งมาก
ทำไม you ไม่สอนซุมบ้าล่ะหนูบอกอะไรคือคือ คืออ่า
อย่ามาท้าทายฉันนะอย่ามาท้าทายเรื่องเต้นอย่ามาท้าทายฉัน
เออรู้จักไหมฉัน เป็นใคร เขาบอก ฉันเตรียมมาแล้วจ้ะ
นางก็นางเอาดีวีดีมาให้หนุ่มเลย บอกว่าลองดู you ต้องเต้นได้
You ต้องชอบแบบนี้ หนุ่มเลยบอกหนุ่มบอกในคลาสหนุ่มจำได้เป็นคลาสที่
โรงแรมแห่งหนึ่งสุขุมวิทซอยสองหนุ่มบอกสมาชิกบอกว่า
วันนี้หนุ่มจะไม่สอนเต้นหนุ่มจะเต้นตามอันนี้
ถ้าอีนี้มันดีจริง อีนี้มันดีจริง ฉันจะสอนแบบนี้ให้พวกคุณ
คืออย่างนั้นเลยคือไม่ไม่ว่าจะต้องไปเตรียมที่บ้านก่อนนะ
ไม่ให้สมาชิกรู้ไม่ให้ลูกค้าเรารู้ไม่ เปล่าวันนั้นคือเสียบซีดีแล้วเต้นตามอย่างเดียว
ในคลาสเต้นตามอย่างเดียวตามองทีวีอย่างเดียวไม่มีใครมองหนุ่มเลย โอ้โห
แต่พอเต้นไปเต้นไปเฮ้ยมันสนุกมันเต้นได้มันตามได้ ทำไมฉันเหงื่อเยอะขนาดนี้ อ๋อ
หนุ่มก็เลยว่า ไฟลุกอีกรอบนึงแล้วแบบ ฉันอยากสอนอันนี้ เช็คในอินเทอร์เน็ตทันที คือเรา
คือแบบนิ้วก็ดีดขึ้นมาตรงนั้นเลยใช่ ไหม ใช่ ฉันต้องสอนอันนี้ในเมืองไทยยังไม่มีคนสอนเลย
แล้วฉันได้นี่ ฉันทำได้ ตอนนั้นคือปี สอง นั่นคือปี สองพันหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะครูหนุ่มเรียนเต้นมาตลอดแล้วก็เป็นครูสอนเต้น ทุกอย่างสอนใช่
ใช่ มากี่ปีก่อนจะได้ซีดีนั้น ในมือเป็น สิบปีเป็นสิบปี
เพราะว่าตอนนั้นเมืองไทยยังไม่มีคำว่าซุมบ้าเข้ามาเลย
แล้วปี สองพันแปด พอคุณหนุ่มเต้นตามซีดีนั้น จากนั้นก็คือได้นามสกุลนั้นมาเลย
ยัง ไปเรียนก่อน หนุ่ม บิน กลับไปที่ เยอรมัน หนุ่มกลับไปที่เยอรมันไป train ว่าซุมบ้ามันคืออะไร ยัง อ๋อ เดี๋ยวต้อง เรียนเพิ่มด้วยเหรอ
ซุมบ้ามันประกอบด้วยอะไรบ้างในหนึ่งคลาส จังหวะแต่ละจังหวะมีอะไรบ้างเป็นพื้นฐาน
เอ้ยแต่ครูหนุ่มครูหนุ่มเป็นพื้นเป็นคือมีพื้นฐานเป็นครูสอนเต้นอยู่แล้ว
เราก็เต้นตามได้อยู่แล้วทำไมต้องทำไมต้องกลับไปอะ
เพื่อจะให้ทำได้ง่ายสนุกเห็นผลในการลดน้ำหนัก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเรียนก่อนว่าท่าแบบนี้นั่นเองสี่ท่าที่มันเป็นพื้นฐานของจังหวะนี้

หนูไม่ได้เรียนอะไรเยอะแยะ แต่ไปเรียนรู้ความคิดของเขา
ว่าเขาทำให้ คลาสมันจบไปด้วยความสุขอย่างไร อ๋อ

ไม่นานเพราะว่าแบบเนี้ยเรียนแค่สองวันก็จะได้ ได้ความคิด เขาละ โอ้ อืม อืมอื

ง่ายมาก สนุกมาก
คือคุณผู้ฟังที่เคยเต้นซุมบ้าจะนึกออกที่คุณหนุ่มเล่าให้ฟัง

ในขณะที่ที่ฉันไม่ใช่สายเต้นนะคะ
เคยลองซุมบ้าขอใช้คำว่าหอบแดกค่ะ

ก็รู้สึกว่า ยัง ไงคะ กำลัง ใจ
นะฉันได้ละจ้ะฉันได้ละจ้ะ

เปิดในโรงแรมเลยจะรับคน สองร้อยห้าสิบ คน

ด้วยการเต้นแบบใหม่นี้ สองร้อย ห้าสิบ เลยเหรอ? ใช่
ร้อยห้าสิบคนเก็บคนละห้าร้อยบาท อ้อ
คนมากันเต็มเต้นกันสุดเหวี่ยงมากเหงื่อเหงื่อแตกเต็มตัว
ทุกคนบอกว่าทำไมเหงื่อมันออกมาได้เยอะขนาดนี้
ซึ่งเขาไม่รู้ไงว่ามันง่ายสนุกแล้วก็เห็นผลในการลดน้ำหนัก

Trick เนี้ยเป็น trick ที่ทำให้ซุมบ้าดังแล้วดังอีกจนไม่ตกลงเลย
ครูหนุ่มคะทำไมทำไมซุมบ้ามันถึงเหนื่อยกว่าอื่น
เพราะมันเร็วเหรอจังหวะเพลงมันเร็วเลยทำให้เราเต้น เร็วเหรอ? ไม่ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วซุมบ้ามันไม่ได้เหนื่อยกว่าอย่างอื่น
แต่ซุมบ้ามันทำให้เราเคลื่อนไหวได้หมด ทุกท่า อ๋
เพราะมันง่ายและสนุก
คนก็ทำกันใหญ่เลยทำ ทำได้ทำได้อะเปลี่ยนตรงนี้ อ้อ
บางทีมันมีเสียงจังหวะมา ติ้งติ้งติ้งติ้งติ้งติ้งครูก็ไปเล่นกับจังหวะติ้ง
เขาก็รู้สึกว่าตื่นเต้นไง ว่าเอออะไรมันจะมาต่ออะไรมันจะมาต่อ อ๋อ
เหมือนเราเล่นเกมเต้นอะ อะไร มันจะมาต่ออะไรมันจะมาต่ออ๋อ อ๋ออ๋อ
อะไรคล้ายแบบนั้นมันก็เลยสนุก
คือมันเคลื่อนไหวทั้งตัว ใช่ไหมคะ ใช่
คือยิ่งใช้กล้ามเนื้อมากการเผาผลาญมันก็จะเยอะ

ดิฉันรู้สึกว่าตกลงที่ดิฉันเปิดอินสตาแกรมของทุกคน

เฮ้ย อีหยังเนี่ยทำไมมีทุกที่ ใช่
ครูหนุ่มทำไมลูกศิษย์เยอะมากขนาดนี้
คือจริง ๆ แล้วหนุ่มจะบอกว่าที่ซุมบ้าในเมืองไทยดังมากขนาดนี้เนี่ย
ไม่ใช่เพราะหนุ่ม เป็นเพราะดาราจริงๆเขา
ช่วยแชร์ช่วยอะไรกันคือ คือมันสนุกมากไงอ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ครูหนุ่มก็สอนสนุกอันนี้ปฏิเสธไม่ได้
นิดนึงแหละก็ต้องพูดถ่อมตัวนิดนึง

ไม่แต่ว่าพี่ขวัญเห็นดาราไม่ว่าจะเป็นอาจจะรุ่นใหญ่หน่อยนะคะ
รุ่นกลางหรือว่ารุ่นน้องๆเล็กๆก็ก็คือเนี่ย ต้องครู หนุ่มอะ แล้วในก็คือเต้นก็ต้องเต้
คลาสเนี่ยแบบคนเยอะมากยังเคยพูดกับเพื่อนบอกว่าเขาไม่เต้นชนกันเหรอวะ
แล้วทำไมคลาสเขาคนเข้าแน่นขนาดนั้นคือทุกคนจะต้องมาให้ได้ใช่ไหมคะ
หนุ่มจะบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งอะฝั่งหนึ่งเป็นดารา อีกฝั่งหนึ่งอะเป็นสมาชิก
แล้วเขาก็มองกันแบบ หันซ้ายหันข วากัน ยาย่าก็อยู่ในนั้นด้วย นะ ยังไง อ๋อ
คุณหนุ่มจะบังเบาๆไกลๆเพราะว่าคุณหนุ่มถอยไปเต้นให้ดูค่ะ เนี่ยบอกแล้วว่าอย่าทำพอดแคสต์ให้อัดวิดีโอคลิปเลยเห็นไหมคุณหนุ่มไม่งั้นได้คุณหนุ่มเต้นแล้วเนี่ยเออแต่พี่ขวัญจะบอกว่าคือแบบไม่ว่าจะเป็นแบบคลิปสั้นแค่ไหนเนี่ยจะเห็นได้ว่าแบบทุกคนแบบ แต่หน้าแบบคือพร้อมใช่
คือทุกคนหน้าพร้อมมาก หน้าพร้อมมาก

จะบอกว่าการการเต้นไม่หยุดเลยหนึ่งชั่วโมงนี่เหนื่อยมากนะคะ

เพราะว่ามันมันมันกระชาก heart rate ใช่ไหม คะ ฮะ
คือเวลาเต้นมันกระชากขึ้นกระชากลงอะ ใช่
ซุมบ้าหนุ่มว่ามันมันหนุ่มรักตรงเนี้ยตรงที่ว่า
เขามีการดีไซน์เพลงต่างๆ
ให้เป็นจังหวะที่เร็วแล้วเดี๋ยวลงมาช้าช้าช้าให้เราได้พัก
แล้วขึ้นไปใหม่ มันก็เหมือนกับดึงฮึดแล้วก็ลงค่อยๆผ่อน

ว่ามันกระชากอัตราการเต้นของหัวใจรุนแรงมากใช่ไหมคะ
แต่ว่าคนที่เต้นได้จะแข็งแรงมาก แข็งแรงมาก

มากบางที ก็ลื่นกันอยู่ในคลาสนั่นแหละ นี่เป็น

เออจะมาแบบว่า เช็ดพื้นแบบวอลเลย์บอลไม่ได้ไม่ได้ เออ
ชั่วโมงนึงนี่แบบถ้าเบิร์นได้เป็นพันนี่แบบโห

ก่อนหน้านี้คือแบบใหญ่มากตอนที่เข้ามาแบบว่า คือก้นกินไปแล้วหนึ่งกระจกอืมกระ

มากๆเลย เพราะเนื่องจาก

แล้วแบบว่าจ้องอยู่ตลอดเหมือนหาเรื่องตลอดเวลา
ใช่คิดว่าคุณกิ๊กจะเข้าไปขยัมคอครูหนุ่มแล้วนะคะค่ะตั้งใจมากจริง
โดน พันล้านเปอร์เซ็นต์ คือทุกอย่างหายไปหมดในในพริบตาเลยค่ะ ใช่ไหม คะคือตอนตอน
คุณหนุ่มจำบรรยากาศตอนนั้นได้ไหมตอนนั้นพี่ขวัญทำข่าวใช่ไหมคะพี่ขวัญก็แบบ
มีสถานที่ไหนที่จะต้องไปบ้างยังไงฟิตเนสไม่รอด
ไม่มีทางรอดและคลาสคุณหนุ่มไม่มีทางรอด
โดนก่อนเลยจ้ะ โดนก่อนเลยจ้ะ
คือมี อยู่วันหนึ่ง หนุ่มจำได้ว่า คนเยอะอ่า
โควิดระบาดแล้วต่างประเทศอุ้ยทำ ยังไงดีวะ อ่า
อย่ามาถึงไทยนะ อย่ามาถึงไทยนะ อย่ามาถึงไทยนะ
วันรุ่งขึ้นประกาศ อ้าว ประกาศซะละว่า
ฟิตเนส สตูดิ โอ สนามมวย ทุกสิ่งอย่างปิด อืม
อ๋อ ทุกคนเต้นในคลาสกันแบบว่า
ปกติคือคือวันนั้นคือวันสอนวันสุดท้าย
ปกติเราจะมี บรรยากาศ สั่นกันใหญ่

ไม่มีเสียงสักคนยังงงอยู่ว่า
มันเป็นเรื่องจริงเหรอวะเนี่ยมันเหมือนในหนังอะ
ที่ประเทศมันจะต้องปิดไม่มีใครเดินตรงถนน

แต่ในท้ายที่สุดรัฐบาลประกาศแล้วว่าต้องปิด

ทำไงดี ฉันไม่ได้เต้นฉันอ้วนแน่เลย

คุณหนุ่มเดี๋ยวตอนนั้นเนี่ยนะคะตอนที่คิดว่าฟิตเนสปิดเนี่ย
คือพี่ขวัญนะ ไม่รอด

อย่างฟิตเนสถ้าแบบมันเป็นเล่นเครื่องหรือ free weight
มันมันยังตัวต่อตัวใช่ไหม เออ มันยังอยู่ไกลๆใช่

หนุ่มเตรียมตัวไม่ทันก็คือเอ่อ
หนุ่มเคยเคยคือเนื่องจากหนุ่มสอนสอนเยอะมาก

ฉันน่ะ อยากจะ
หยุดอยู่บ้านสักเดือนสองเดือนจังเลย

แต่เราก็คิดว่ามันแป๊บเดียวไง
เราไม่คิดว่ามัน สามสี่ เดือนไง เหมือนลาพักร้อน

อุ้ยอาทิตย์แรกมีความสุขอุ้ยมีความ
ความ สุขมี ความสุข เออปลูกต้นไม้เออปลูกต้นไม้ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา

เฮ้ยแต่เงินมันก็ไม่เข้าเลยเนาะ แล้ว เพิ่ง นึก

พอเต้นเองเต้นเองไปมันก็ไม่สนุกอะ
ทำแบบไลฟ์ ให้ประชาชนได้ดูก็ดีเหมือนกันเนาะ อ่า

คนเริ่มไปหกเจ็ดร้อยแปดร้อยพัน

สักเกือบ สามพัน คนมีอยู่คลิปหนึ่งก็คือ

ยิ่งคนดูครูหนุ่มยิ่งดีด

ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากเลยในการที่ทำให้คนที่ติดอยู่บ้านได้ออกกำลังกายเนี่ย
ผมก็รู้สึกว่าการที่เราสอนให้คนที่อยู่ที่บ้านได้ออกกำลังกาย แบบฟรีๆเนี่ย
เราปลื้มใจอะหนุ่มหนุ่ม รู้สึกว่า อ๋อ
อย่างน้อยเราเป็นแค่ครูสอนเต้นแต่เราทำอะไรให้ประเทศชาติได้นะ
ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่หนุ่มรู้สึกว่า

คือขั้นแรกตอนแรกไม่ตกใจเท่าไหร่เพราะอยากพักร้อนบ้าง
เพราะ ว่า คลาสแน่นสอนยาวถูก ต้อง

แต่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะหยุดเป็นหน่วยเดือน

หนุ่มก็คิดว่าครึ่งเดือนก็มากแล้ว อ่า
แล้วฉันก็พอแล้วฉันพักแค่นั้นฉันพอแล้ว ใช่
แต่ไม่ใช่ไปต่อเรื่อย

แล้วไม่คิดจะหาตังค์เหรอคะ

ตอนนั้นหนุ่มไม่คิดเลยเพราะหนุ่มรู้สึกว่า
ทุกคนลำบากทุกคนไม่ได้ตังค์

แต่ว่าก็ผ่อนบ้านหมดพอดี

ข้าวเปล่าก็มีอยู่ที่บ้านอยู่อะไร

แต่พอหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ย
พอเรารู้สึกว่าสถานการณ์มันค่อยดีขึ้นนิดหน่อยแล้วเนี่ย
หลายคนในคลาสเอ่อที่เราทำไลฟ์เนี่ย
ก็บอกว่าครูหนุ่มอยากให้ครูหนุ่มเปิดต่อ
พี่มีความสุขกับการเต้นกับครูหนุ่ม
เพราะว่าตัวพี่เองอะ อยู่ที่อังกฤษ
อยู่ที่เยอรมัน อยู่ที่มาเลเซียอยู่ที่ญี่ปุ่น
มีทั่วโลกที่เข้ามาดูเราแล้วก็
อยากให้เราทำคอร์สออนไลน์ต่อไปเรื่อยๆ อ๋
คืองั้นแสดงว่าคือก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้มีโอกาสเรียนกับครูหนุ่มอยู่แล้ว
ไม่มีเพราะว่าตัวหนุ่มเองก็ไม่ทำไลฟ์แคลอส
เพราะเนื่องจากมันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลง
มีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง อาอา

คู่ขนานกันไปคืออันนี้ครูหนุ่มทำแล้วครูหนุ่มมีความสุข

แต่โลกของความเป็นจริงเรียกร้องหาค่าเช่าดอกเบี้ยอยู่

เป็นเวลาหลายเดือนมากซึ่งซึ่งหนุ่มแบบว่า น้ำตาซึมอะ มาก
ถ้าอยู่เก็บค่าเช่าฉันฉันตายแน่ๆ เออคือ

จ่าย ฟรีไป สามสี่ เดือน คือไม่ไหว เข้า เนื้อ อืม อืม
ประกอบกับตรงนั้นเราเริ่มคิดได้แล้วว่าถ้าโควิดมันอยู่ปีนึงล่ะ

หนุ่มเลยแบบเอาล่ะไหนๆก็ไหนๆละ
ทำคอร์สออนไลน์แบบเก็บตังค์ด้วย ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท อ๋อ อ๋อ
คลาสก็ตกคลาสละห้าสิบบาท ซึ่งมันก็ไม่แพง ไม่แพง
คนก็กระหน่ำกันมาสมัครใหญ่เลย อ๋อ

คือคลาสครูหนุ่มไม่ใช่แค่ทำให้คนออกกำลังกายได้นะ
คือพี่ว่ามันเหมือนกับแบบระบายความเครียดในใจ
จริง ความจดจ่อหดหู่อะไรอย่างเงี้ยกับโควิดอะ
มีคนหลาย ๆ คนที่บอกว่าคุณหนุ่มเชื่อไหม พี่อะเครียดมากที่ทำงาน
แต่พอมาเต้นกับครูหนุ่มนะเหมือนครูหนุ่มเอาความเครียดนั้นหายไปหมดเลยจากพี่

หลายคนบอกว่า ครูหนุ่มเชื่อไหมพี่ไม่กินยามาอีกแบบเป็นเป็นห้าหกปีแล้ว ตั้งแต่เต้นกับครูหนุ่ม

หนุ่มหนุ่มรู้สึกว่า เราปลื้ม ใจอะ เฮ้ย เราช่วย ได้ขนาดนี้เลยเหรอ ดีใจ เนาะ ดีใจ อะ เออ เออ
ครูหนุ่มผ่านช่วงหดหู่บ้างไหมหรือว่าพอพอทำคลาสออนไลน์พอ
พอได้เต้นพออะไรก็ไม่เป็นหรือมีเหมือนกันที่ผ่านช่วงหดหู่
พีคเลยวิกฤตเลยตอนนั้นนะคะ
ตอนที่วิกฤตมากๆเนี่ย

ฉันจะสอนอะไร ยี่สิบสี่ คลาสในข้างหน้า เออเออเออ

เดี๋ยวจะบอกว่านี่เป็นเป็นเป็น
เขาเรียกว่าเป็นแนวทางของคนออกกำลังกายจริงๆนะ

มันได้หลั่งสารความสุขออกมาใช่ไหมคะมันช่วยนะ จริง
ช่วยเยอะ มาก เอออันนี้เราพูดถึงไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นครูหนุ่มที่ที่สามารถหารายได้กับการออกกำลังกายนะทั่วๆไป คือออกกำลังกายเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งทางกายภาพเลย เนาะ เป็น วิทยาศาสตร์เลยเนาะเออทำไมฉันไม่ทำวะ เอ๊ะทำไมคุยกับครูหนุ่มแล้วมันสะท้อนคนละภาพเลยวะ อือฮึ อือฮึ อือฮึ ฮะ จริง จริง จริงฮะ
เนี่ยครูหนุ่มครูหนุ่มทำ
ไลน์แล้วเนี่ยตอนนั้นคิดไหมคะว่าเอ๊ะแล้วมันจะกลับมาเปิดคลาสจริงได้หรือเปล่า
หนุ่มก็ยังไม่คิดว่ามันมาเปิดคลาสจริงได้หรือเปล่า
หนุ่มก็เลยเผื่อใจไว้ก่อนว่า

ปิดแน่โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้
อาคารก็อยู่ไม่ได้ทั้งอาคารเลยไม่มีคนเช่า
เขาอยู่ไม่ได้เขาอาจจะต้องปิดตัวลง

หนูก็เลย เน้นมุ่งในเรื่องออนไลน์ว่าเราต้องสอนให้ดี อา
เราต้องทำให้เขาเห็นผลเราต้องทำให้เขาสนุกด้วย
และเราก็ต้องสร้างความหลากหลายในการออกกำลังกายให้เขาให้ได้
เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็คือวางแผนเตรียมเผื่อไว้ถ้าต้องปิดสตูดิโอจริง

แล้วจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเท่ากับว่าตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่าไปต่อ

คลาสจริงก็มีออนไลน์ก็มี ตอนนี้เหนื่อยมาก็อะ
กำลังจะบอกว่าราคาออนไลน์ก็ทิ้งไม่ได้แล้วด้วย

ตายแล้วอันนี้ไม่เหมือนเจอวิกฤตเลยเนาะเหมือนเจอโอกาส

หนุ่มจะบอกบอกกับเพื่อนๆไว้เสมอว่าทุกคนคิดว่า วิกฤตมันคือสิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิต

หนุ่มเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างที่คนหลาย ๆ คนพูดจริง ๆ
เพราะว่าต้องพยายามอ่านตัวเองให้ออกว่าจะไปในแนวทางไหนและไปให้เร็ว
ก็เร็วสิก็จังหวะซุมบ้านี่ เร็วมากเลยแหละตามตามไม่ทันเลยพูดตรง อืม
ครูหนุ่มเท่ากับว่าตอนนี้ครูหนุ่มก็คือได้โอกาสจากช่วงโควิดให้เราคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้
พอมันแก้ทางตอนนั้นได้เราก็ต่อยอดเลย
เราก็ต่อยอดแล้วก็ไปได้ไกลมาก
แต่ ตอนปรับตัวคือคลาสออนไลน์พอนึกออกนะคะ
แต่ว่าพอกลับมาต้องปรับตัวยังไงกับคลาสจริงที่เราสอนปกติบ้าง
หนุ่มก็บอกสมาชิกหนุ่มประกาศก่อนที่จะเปิดวันแรกเลยบอกว่า
สิ่งที่อยู่ต้องรับให้ได้นะทุกคน
อันที่หนึ่งเราจะยืนห่างกัน นะ
อันที่สองเราจะไม่มีวิ่งไปอิ๊วกรี๊ดใส่กันไม่มีแล้ว
ทุกคนต้องหุบปากให้นิให้สนิท
อันที่สาม รองเท้าทุกคนจะต้องถือมาแล้วมาใส่ในห้องเต้นเท่านั้น
ถ้ารับสามข้อนี้ไม่ได้อย่ามา

แต่ ว่ามัน มันมันจำเป็นหมดจำเป็นทั้ง หนุ่ม ดุด้วย มันจำเป็นมาก

อาคารทั้งอาคารอาจจะถูกปิดอีกรอบหนึ่งก็ได้
สมมุติเขาเกิดมาแพร่ที่คลาสเรา

ทุก คนก็จะเอารองเท้ามาเปลี่ยนวางอยู่หน้าคลาสเต็มไปหมดน่ารัก
แล้วก็ถือรองเท้าเข้ามานั่งในคลาสเปลี่ยน

เอาเหมือนกับเป็นอุปกรณ์ฆ่าเชื้ออะไรอะไร

บอกว่าอันนี้สำหรับฆ่าเชื้อที่พื้นนะ

คือทุกคนช่วยกันคือน่ารัก มาก เออ

คือจะบอกว่ารองเท้ามันเป็นสิ่งที่แบบเราไม่ค่อยนึกนะ

แต่บางคนก็คือใส่มาจากบ้าน
สมมุติว่าสมมติอย่างนี้นะหนุ่มให้

เวลาเราจะเดินจากข้างนอกเข้ามาในห้องล็อกเกอร์
เราก็ใส่รองเท้าธรรมดาย่ำออกมาจากข้างนอก

ถึงแม้ว่าเราเราจะเปลี่ยนแล้วในห้องล็อกเกอร์เป็นคู่ใหม่ อืม

ก็คู่คู่ที่เราถือมามันก็เหยียบไปตรงที่เดิม
มีคนเป็นแบบฉันด้วย
มีคนคิดแบบฉันด้วย จริง เรานี่เราสายเดียวกันนะ สายระแวง จริง ระแวง คือคือตอนนี้คือ ถ้าโควิด

ยาวนานอีกคงผมร่วงอะ

ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราเดินเข้ามาในคลาสเต้นเนี่ย
ท่าเต้นมันไม่ใช่เป็นแค่ท่ายืนเต้น

เพราะฉะนั้น เรามีโอกาสติดได้ตลอดเวลา อ๋อ

ถ้าคลาสเต็มเนี่ยกี่คนต่อหนึ่งคลาสคะ

แล้วตอนนี้เอาอย่างนี้ตอนเปิดก่อนตอนเปิดให้กี่คน

พ่อเอ้ย ไม่ถึงครึ่งเนาะ แล้วก็ คือ
ไม่ถึงครึ่งแล้วก็คือ เงินที่ได้มาทั้งหมดก็คือจ่ายค่าเช่าหมดไง

แล้วตอนนี้นะคะตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ย
อย่างตอนนี้ก็คือเริ่มจะเป็นแบบ ยี่สิบห้า คน ยี่สิบเจ็ด คน ยี่สิบ แปด คน อ๋อ
หรือถ้าวันไหนมันมีการบุ๊ก ผิดพลาดผิดพลาด
อาจจะมีคนอีกห้าคนที่ไม่มีที่ยืน
ก็ยืนตามมุมที่เราบอกไว้เท่านั้น

ใช่ ใช่ไหมคะใจแข็งมากก็ต้องยอมอะ

ครูหนุ่มตอนนี้เนี่ยคือมันก็เท่ากับว่าสิ่งที่เราปรับมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดหรือใดก็แล้วแต่

สมมุติว่าบางทีเราเราจะออกจากบ้านตอนเช้าเข้ามามาที่สตูดิโอเนี่ย
จะแค่เดินออกมาก็คืออุ๊ยหน้ากากอยู่ไหนอะ
เออใช่หาหน้ากากไม่เจอนี่ประสาทกินมาก ใช่
ประสาทกินมากแล้วที่ตึกที่เรนฮิลเนี่ยเขาแบบ ดิฉันเนี่ย
ต้องใส่หน้ากากเท่านั้น แล้วเดินถึงจะเดินเข้ามาได้ อา อา
ถ้าไม่ใส่ไม่ให้ไม่ให้เข้าอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคุณหนุ่มคลาสคุณหนุ่มนี่ยังไงคะ?
แรกนี่หน้ากากไหมต้องไม่ได้สิเนอะมันหายใจไม่

เดี๋ยวตายก่อนพอจบหนึ่งคลาสหัวใจวายตายก็ไม่ไหว

นี่ก็เลยหนุ่มก็เลยบอกว่าเราจะไม่กรีดร้องเราจะหายใจกันเฉยๆ

มันก็ยังโอเคแล้วเราไม่เดินไปหาเขา อื

เพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสที่จะไปโดนเขาเด็ดขา
อย่างนี้ในคลาสเงียบแล้วตัวครูเงียบไหมคะ?

หนุ่มอยากกรี๊ดหนุ่มก็แบบ แค่เนี้ย นางปิดปากค่ะ

แล้วลูกค้าก็คือขำกันแต่ก็แบบว่าทำอะไรกันไม่ได้ไงก็
จริงคนมันสนุกมันต้องแบบว่าหวีดร้องเนอะแล้วตอนนี้ได้กรี๊ดบ้างยังไง
กรีดแล้วค่ะ ตอนนี้คือไม่ไหวละ แต่ว่า
แต่ว่าในส่วนของคลาสเนี่ยนะคะถ้าสมมุติเราดูนะตอนนี้เราก็คิดว่าครูหนุ่มอาจจะต้องทนกับจำนวนนักเรียนต่อคลาสไปแบบนี้อีกระยะหนึ่งเลยใช่ไหม
หนุ่มคิดว่าจะต้องทนไปอีกสัก สามสี่ เดือนอะ
หนุ่มคิดว่านะ เพราะว่าเพราะในหลาย ๆ ประเทศอย่างเช่นประเทศมาเลเซียอย่างเงี้ย เขาก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ ค่ะ อื
เอาแบบไม่เสี่ยงอย่างนี้ใช่ไหมไม่รีบ

ถูก ต้อง พอแล้ว และ อีกอย่างหนึ่งในคลาสหนุ่มจะบอกว่าเป็นคลาสที่มีผู้ใหญ่หลายคนด้วย ไม่อยาก มีรอบสองแล้วเนาะ เออ อ่า
หรือว่าบางคลาสที่หนุ่มไปสอนข้างนอกอย่างเช่นที่โปโลคลับก็จะเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอย่างหกสิบขึ้นทั้งนั้น อ๋อ
หนุ่มไม่สามารถเสี่ยง ไม่สามารถเสี่ยงให้ตัวเองติดได้
ไม่สามารถให้ตัวเองเป็นภาระกับคนอื่นได้
โดยเฉพาะที่บ้านหนุ่มหนุ่มอยู่กับคุณยายหนุ่มเลี้ยงคุณยายอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไม่สามารถ จะรับตรงนี้ได้ เพราะว่า ร่างกายอ่อนแออะไรแบบเนี้ยอืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตัวเองมาก ที่สุดโอ้ ความความ
ผิดชอบต่อสังคมสูงมากเลยคุณ หนุ่มเนี่ย มาก เลยอะ มากเลยอะคุณหนุ่ม เยอะมาก ค่ะ อืม
ให้ครูหนุ่มมองประเมินหน่อยค่ะว่าครูหนุ่มจะกลับมารับนักเรียนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อีกเมื่อไหร่
ประเมินเฉพาะตัวเราเราคิดว่าสถานการณ์มันประมาณนี้
มันจะคลี่คลายไปมันจะยังไงคือคุณหนุ่มคิดว่าอีก
สำหรับ ตัวหนุ่มเองอะหนุ่มคิดว่า พ้นปีนี้นานไหม
สำหรับตัวหนุ่มเองนะหนุ่มไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงค่ะ
แต่ว่าถ้าพ้นปีนี้ไปได้แล้วเนี่ยหนุ่มคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
เพราะตอนนี้คนไทยก็ ก็ ก็เข้าใจในเรื่องการป้องกันตัวเอง ดีพอสมควร อืมอืม
สังเกตจากทุกคนใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาซึ่ง
ซึ่งหนุ่มมั่นใจว่าสถานการณ์เดิมมันจะกลับมา ยากหน่อย
ในการที่จะทำให้แพร่กระจายไปเยอะๆอย่างเงี้ยมัน จะยากแล้ว อ่า
เพราะว่าเราเรารู้แล้ว เรารู้วิธีแล้วว่า เรารู้แล้ว

แต่ไม่ต้องมีมาบ่อยก็ได้นะ จริง

ระแวงเอง ระแวงเองเพราะว่าแบบพื้นที่มันปิดเนาะแล้วคุณหนุ่มน่ารักอ่าอ่าใช่
มากเลยนะที่แบบว่ายอมอะเพราะว่ามันจริงๆเราตรงไปตรงมานะคะคือทุกคนลำบากมากช่วง โควิด ทุกคน ลำบากจร
แต่ว่าอันนี้ยังแบบยังยอมแบบเอ้ยเอาวะเดี๋ยวรอกันอีกหน่อยอะไร อย่างเงี้ยนะคะ น่ารักอะมีความรับผิดชอบต่อลูกค้า อืมรออีกหน่อย
ซึ่งครูหนุ่มคะ เรา เราจะ แหมจะบอกว่าเราผ่านโควิดก็ไม่เต็มปาก
เราคิดว่าโควิดเราคลี่คลายแล้วนะคะ ของคุณหนุ่มไม่ค่อยมีปัญหามีออนไลน์มาเสริม
แม้ว่าจำนวนต่อคลาสจะน้อยลงแต่ลูกค้ายังแน่นอยู่นะคะ
แต่คำถามคือเศรษฐกิจนะคะมีผลต่อลูกค้าของครูหนุ่มไหม

มากหนุ่มคิดว่า เศรษฐกิจ โดยเฉพาะคลาสที่หนุ่มสอนอยู่ทุกวันเนี่ย อื ม
ทุกคนเป็นเจ้าของธุรกิจกันหมดเลย เป็นเจ้าของโรงแรม อันนี้โดนหนักๆเลยฮะ อ่า

เป็นเจ้าของร้านธุรกิจอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันต้องใช้ชาวต่างชาติ อื
ใช้นักท่องเที่ยว เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขา run business อย่างเงี้ยฮะ
หนุ่มโดนเยอะมากเลยลูกค้าของหนุ่มเนี่ยคือคือหายไปเยอะมาก
หายไปแบบครึ่งหนึ่งเลย พูดเลยว่าหายไปครึ่งหนึ่งเลยอืม
บางทีหนุ่มก็ส่งข้อความไปหาเขาบอกว่า เป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่ายังไม่ดีเลยครู พี่ขออยู่นิ่งๆก่อน พี่ไม่ไหว พี่ล้มหมดเลย อืม อื
โรงแรมพี่ปิดแล้ว อะไรแบบเนี้ยหรือว่าร้านร้านพี่ไม่มีแล้วนะคะ

ขนลุกอะฟังแล้วแบบ เฮ้ย พี่คนนี้ไงที่ ที่เคยแบบโหเต็มที่กับเรา
ใครจะไปไหนไปโรงแรมพี่ไปจัดงานนู่นนี่นั่น เขาทำได้ อ่า
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าพี่ปิดโรงแรมแล้วนะคะ คือแบบ ใจหาย ตกใจ

ใจหายใจหายคือของครูหนุ่มคือที่ถามครูหนุ่มเพราะว่าพี่พี่หวนเชื่อว่า
การเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสะท้อนผ่านว่าคือลำบาก คือตอนนี้สถานการณ์โดยรวมมันคลี่คลายค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติพูดง่ายคือเราเห็นถนนเส้นหลักนะรถวิ่งรถติด แต่ถ้าเราเข้าไปดูในตรอกซ อือฮึ
มันเหมือนกับว่าถ้าเราได้ลองไปนั่งคุยจริง

ครูหนุ่มให้ประมาณสักพ้นปีนี้น่าจะดีขึ้น

ร้อยเปอร์เซ็นต์หนุ่มคาดว่าน่าจะเป็นกลางปีหน้า

หนุ่มรู้สึกได้แบบนั้นเลย เพราะว่า อืม
ดูจากสถานการณ์ ลูกค้ารอบๆข้าง
มันก็ค่อยๆดีขึ้นแต่มันดีขึ้นแบบช้า ๆช้ามากๆหนุ่มคิดว่า อืม
กลางปีหน้าน่าจะ กลับมาสภาพเดิมได้แล้ว
คุณหนุ่มเห็นเห็นแบบ พี่ๆน้องๆที่มาคลาสมานั่งปรับทุกข์กันไหม

บางคนก็เอามือถือมาเปิด
ดูว่ามียอดเข้าเมื่อวานเท่าไหร่ วันนี้จะเข้าเท่าไหร่
หรือว่าหุ้นพี่ตกเนี่ยหุ้นตกไปแล้วพี่ขาดทุนอยู่

ก็คือนั่งกันแบบปรับทุกข์กันทุกเช้าที่หนุ่มเห็นเวลามาเข้า คลาสอืม

เราจะคิดว่า โอ้โห พวกนี้เต้นกันแรงจังเลย

แล้วทุกคนก็ปลดปล่อยในคลาสหนุ่มจริงๆ
คือแบบมันอึดอัดอะไรแบบนี้
คุณหนุ่มก็เป็นคลาสแบบว่าส่งมาที่ฉันฉันรับไปเองนะ ฉันรับไว้เอง แต่ฉันรับไว้เอง
คุณหนุ่มค่ะครูหนุ่มมีแผนยังไงกับธุรกิจของตัวเอง
ในแง่ของเราเป็นคนทำธุรกิจเหมือนกันเนี่ยนะคะ
มีแผนยังไงบ้างหลังจากที่ผ่านโควิดที่รุนแรงมาแล้ว
และไม่รู้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะกลับมากลางปีหน้า

คุณหนุ่มเผื่อเผื่ออะไรไว้บ้าง
จริงๆแล้วตอนนี้หนุ่ม ก็ทำในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราทำได้ละ

หนุ่มสอนคลาสปกติซึ่งอาจจะคนไม่เยอะมาก
แล้วก็ต้องขอบคุณหลายๆส่วนที่ติดต่อหนูมา
ในเรื่องการทำอีเวนต์ออนไลน์

คืออะไรอีเวนต์ออนไลน์ก็คือ คือบริษัทเราเป็นบริษัทนี้นี้
เราต้องการเอ่อให้สมาชิกของเรา หรือว่าลูกค้าของเราได้สนุกกับครูหนุ่มในออนไลน์

ก็ทำเป็นอีเวนต์แบบออนไลน์หนุ่มก็รู้สึก
เฮ้ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราต้องปรับตัวอีกอย่างหนึ่งแล้ว อ๋ออ๋อ
มันก็มีสิ่งพวกนี้เข้ามาหนุ่มรู้สึกว่าถ้าเราพยายามปรับตัวอยู่ตลอดเวลา

พยายามปรับตัวมองสถานการณ์ให้ออกอยู่ตลอดเวลา
และอีกสิ่งหนึ่งที่หนุ่มภาคภูมิใจในตัวเองมากๆก็คือ
หนุ่มเป็นคนที่เก็บโอกาสทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตไว้กับตัวเองให้ได้ อื
รับโอกาสที่คนหยิบยื่นเข้ามารับไว้ให้ได้ทั้งหมด
น่าปลื้มจะเรียกว่างกก็ไม่ใช่

หนูเต้นฟรีไปเต้นให้เขาดูไปทำงี้ไปทำงั้น เต้นฟรีมาเยอะมาก

ริงแล้วการที่เราทำเราทำงานที่มันมีคู่แข่งในออนไลน์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
แล้วเราเป็นคลาสปกติแล้วต้องมาเปิดออนไลน์เหนื่อยนะ เหนื่อยมาก
คือคอร์สออนไลน์มันไม่ใช่ง่ายเลย
เราต้องเราต้องนึกตลอดเวลาว่าตอนนี้
ขณะที่เราเต้นเพลงนี้ท่านี้ผ่านไป สิบ นาทีแล้ว

ถ้าพี่เป็นคนอยู่ถ้าถ้าพี่ขวัญอยู่หัวว่าเต้

ทันเขาไงแล้วเขาก็จะรู้สึก ว่าครูอะครูรู้ได้ยังไงอะไรอย่าง เงี้ย เออ ใช่จะบอกว่าคือการทำคลาสออนไลน์ในลักษณะแบบเนี้ยถ้ามันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมันมันยากมากนะคะที่
จริงตอนแรกแรกมันตื่นเต้นดี
พอหลังๆเรารู้สึกว่าฉันเริ่มพูดคนเดียวเป็นแล้วอะ

มาเจอกันอีกแล้วนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เออ พูดอยู่คนเดียว เออฉันเริ่มพูดคนเดียว เออ เออแต่ว่ามันมันมันสำคัญมากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณหนุ่มทำงานกับคนแบบที่เห็น
เห็นอะเหมือนพี่ขวัญอะ แลกเปลี่ยนกันนะคะคือว่าพี่ขวัญเวลาสัมภาษณ์คนเนี่ยจะนั่งอย่าง เงี้ย อืม อือฮึ อือ ฮึ
แต่ที่ผ่านมามันเป็นเดือนๆที่แบบสัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์บ้างวิดีโอคอลบ้าง อือฮึ อือฮึ
คือมันก็ทำอยู่แล้วแหละผ่านโทรศัพท์ผ่านวิดีโอคอลแต่ว่ามันไม่เป็นหลักไง คือมันต้องนั่งอย่างนี้ อ่า
มันก็รู้สึกแปลกๆนิดนึง อืม มันต้องมองตา ใช่ใช่เออมันต้องมองมันต้องมองตามันต้องเห็นท่าจริง แล้วคือแบบคือ
ระหว่างโฆษณาเราก็จะได้คุยกันใช่ไหมคะได้รู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วผ่านแบบผ่านอย่างเงี้ยตลอดอะ
เป็นเดือนเดือนแบบ คือบางทีก็นึกไม่ต้องไปกูได้นะเนี่ย จริงๆเพราะเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนกับแบบ อือฮึ อือฮึ
เทคโนโลยีมันไปซะก็จนขนาดที่เรารู้สึกว่าเอ้ยไอ้แบบธรรมดาเนี่ยมันห่างไปมากแล้วอะ อือฮึ อือฮึ
และครูหนุ่มจะต้องยิ่งรู้สึกว่าพี่เยอะมาก รู้สึกเยอะมากอย่างอย่างตอนนี้นะหลายๆคนที่ลงอยู่อยู่ในคอร์สออนไลน์เนี่ย
ก็ลูกลงทะเบียนให้แม่ได้เต้นอยู่ที่บ้านเพราะ ไม่อยากให้แม่ออกไป วุ่นวายข้างนอกติดชงติด เชื้อ อ่า อ่า
แม่ก็จะเต้นอยู่ที่บ้านส่วนตัวแม่เองเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าเทคโนโลยีนี้มันอะไรยังไง อ่า
เต้นไลฟ์ออนไลน์ดูไงไงทำยังไงอะไรไง แค่กดแค่นี้ปุ๊บอะดูได้ละในเวลานี้
บางทีลูกก็ส่งข้อความมาครูหนุ่ม แม่หนูชื่อจินตนานะ
วัน นี้แม่ ใส่เสื้อสีส้มเลกกิ้งสี ดำเหมือนที่ครูหนุ่มบอกนะ ทักหน่อย ยัง ไงอะ
หนุ่มก็คุณแม่จินตนาวันนี้เสื้อสวยมากสีส้มกางเกงดำเลิศถูกต้อง
คุณแม่ก็แบบว่าเฮ้ยครูมองฉันน่ะก็ยืนยืนอายแล้วก็แล้วก็ลูกก็ส่งข้อความมาบอกว่า
แม่ยืนคุยกับครูแต่ครูไม่ตอบ คือคือน่ารักอะเราก็จะได้เห็นมุมมองอีกมุม มองหนึ่งที่ เออเอ
ผู้ใหญ่เขาไม่ไม่รู้จักแต่เขาก็พยายามทำให้ตามเทคโนโลยีให้ทันอะไร
ต้องพยายามหาทางแก้เหมือนกันค่ะพี่หวังก็พยายามบิวตัวเองยังไงแล้วแบบบิวแขกยังไงวะ
เวลาคุยกันแล้วมันไม่ได้ มองหน้ากันนะคะ ทีนี้ค่ะครูหนุ่มพี่หวันถามเผื่อ อือฮึใช่
การขยายธุรกิจหรือการปรับเปลี่ยนธุรกิจ มันจะมีคำฝรั่งอะนะ
คือมันต้องทำอะไรให้มันแบบเออมันคงต้องเปลี่ยนไปแล้วล่ะหลังจากนี้หรือว่าไม่
มันควรจะกลับมาเป็นเหมือนแบบของดั้งเดิมมากกว่าคุณ
สำหรับตัวหนุ่มเองเนี่ย คือหนุ่มเป็นจุดขายของสตูดิโอ
คนที่อยากเต้นกับหนุ่มจะอยากมาเห็นหน้าหนุ่ม
เพราะฉะนั้น ถ้ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย

หนุ่มคิดว่าสำหรับตัวหนุ่มเองเนี่ย ไม่ work สำหรับลูกค้า อา อื
เพราะว่าลูกค้ายังต้องการได้มาเห็นเรา ตัวตัวจริง ๆ อยู่ อืม
เขาจะรู้สึกว่าเขาทำได้มากกว่าอยู่ในคอร์สออนไลน์
มันไม่ใช่ทุกอย่างที่มันจะต้องแบบ เปลี่ยนใช่ไหมคะไม่ใช่ทุกอย่างมัน มันรอแค่กลับมาเหมือนเดิม ใช่ไหมคะ ถูก ต้องถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะ
คุณหนุ่มทิ้งท้ายหน่อยสำหรับคนที่อันนี้แบบเอาโจทย์ยากสุดเลยนะคือ
สำหรับคนที่จริงก็อยากออกกำลังกายอยากได้มาผ่อนคลายปลดปล่อยนั่นแหละ
แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะทำได้แล้วดูแลต้องดูแลแบบว่าเอ๊ะฉันจะอยู่ต่อไปยังไง
ธุรกิจจะทำยังไงต่อหาเงินยังไงดี
คุณหนุ่มมีวิธีการให้กำลังใจไหมเพราะคุณหนุ่มบวกมาก
หนุ่มหนุ่มคิดว่าการที่เราจะ มองสิ่งพวกนี้มันต้องมองที่ตัวเราก่อนอย่าง
อย่างที่หนึ่งก็คือสุขภาพจิตต้องดีก่อน อืม
สุขภาพจิตดีสุขภาพกายต้องดีก่อน
เมื่อตัวเราพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ยไม่ว่าจิตหรือกายเนี่ย
มันจะมองสถานการณ์ออก
หนุ่มอยากให้อย่างน้อยเนี่ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราออกกำลังกายได้ที่บ้าน
นะหนูพูดในฐานะที่เป็นครูสอนออกกำลังกาย อืม
ออกกำลังกายที่บ้านได้ทำตัวเองให้แข็งแรงทำตัวเองให้ปลอดภัยที่สุด
แล้วก็คว้าโอกาสทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต ไว้ตลอดเวลา
เหมือนที่คนญี่ปุ่นบอกว่า โอกาสเนี่ย มันเหมือน คนหัวล้าน นะ
หนุ่มกลุ่มก็งงว่ามันคืออะไร โอกาสเหมือนคนหัว ล้าน ค่ะ
ถ้าเราไม่รีบคว้ามันจะลื่นมือ ลื่นออกไปเลย
ไม่ว่าจะมีสิ่งอะไรเข้ามาเราคว้าไว้ก่อนแล้วเราพิจารณาว่าเราจะทำอะไรกับโอกาสนั้นๆดี

คุณผู้ฟังค่ะครูหนุ่มเนี่ยแหมดิฉันก็ไม่รู้จะสรุปยังไงนะคะ
คือถ้าสมมุติกับตัวเองเจอแล้วยังผ่านมาได้ขนาดนี้นี่นะคะ
เชื่อว่าใครที่เจอครูหนุ่มทั้งในออนไลน์แล้วก็ในคลาสปกติเนี่ยคือคงจะได้รับพลังจากครูหนุ่ม
แล้วก็คงจะได้กระตุ้นสารที่หลั่งออกมาเพื่อความสุขของตัวเองจากร่างกายของตัวเองผ่านมือผ่านการกระตุ้นของคุณหนุ่มอยู่แล้วนะคะ
วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณครูหนุ่มมากแล้วก็ตกลงนามสกุลซุมบ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนามสกุลซุมบ้าครูหนุ่มซุมบ้าค่ะ

ว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างในช่วงโควิดนะคะ

เพราะว่าเอาคนกันเองนี่แหละ

เราจะคุยกับพี่แจ๊คสถานีผีดุนะคะ
บอกได้เลยว่าจะเป็นแขกที่ดิฉันจะไม่รู้ประวัติ
ไม่รู้การทำงานและไม่อยากรู้ด้วยค่ะ
อะงั้นเดี๋ยว อี พี หน้านะคะเราปิดท้ายที่อาชีพ
เล่าเรื่องผีในสถานีผีดุกับพี่แจ๊ค
อาทิตย์หน้ามาลุ้นกันนะคะว่าดิฉันจะรอดหรือว่าไม่รอดนะคะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเช่นเคยค่ะ
ใน อี พี หน้าก็วันเสาร์สิบโมงเหมือนเดิม
วันนี้ลาไปก่อนสำหรับจอมคุยกับจอมขวัญนะคะสวัสดีค่ะ